สาวที่อุดรที่อยู่ในซอยกระเทยผมเรียกคำคำนี้ได้เลย
เพราะว่าวันนั้นถามคุณผู้ชมที่อยู่อุดรมาแล้ว
เขาเรียกซอยกระเท ยจริงๆ อ่า คือที่มีสำล้อเครื่องอะนะฮะมา เขาเรียกกันแบบนั้น อืม
หยิบกางเกงในของผู้หญิงที่ซักเสร็จแล้วจากเครื่องเครื่อง
ซักผ้านี่มาแล้วหยิบไปก็ใส่กระเป๋าหยิบ ไปก็ใส่กระเป๋า มัน ช้อปปิ้งเลยนะอืม
ยังไม่พีคพอ เพราะว่าเขาเอาไปแล้วนะ ขอโทษนะครับเขาไป
เจาะรูตรงกลางเป้ากางเกง แล้วทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูในข่าวต่อไป ทำเสร็จปั๊บเอามาคืน
ขอโทษนะครับคุณอรัชพร ถ้าคุณอรัชพรเป็นเจ้าของ ผ้าที่ซักอยู่
แล้วหยิบขึ้นมาเจอกางเกงในเป็นแบบนี้ กลัวไหม กลัวค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึงว่าเขาเขาคิดอะไร เออแล้วยิ่งมาเห็นคลิปกล้องวงจร
ปิดแบบนี้ก็คือดิฉันเห็นใจใครรู้ไหม เจ้าของร้าน ฮะ
ใครจะกล้ามาซักอีกเหรอคะ เออ ใช่ นี่แหละฮะสองวันเต็มๆที่สาวๆอุดรหวาดผวากัน
นี่คือกล้องวงจรปิดที่บรรยายพฤติการของเขาไว้หมดแล้วนะฮะ
พอเขาทำแบบนี้เสร็จหนึ่งชั่วโมงให้หลังขี่รถย้อนกลับมา
แล้วเอากางเกงมาโยนคืนแบบที่ผมเล่าไปแล้วผู้หญิงมาหยิบดูกางเกงในตัวเองอะ
เอ้าทำไม มาเจาะรูตรงกลางเป้าแบบนี้ นะ ฮะก็ไม่สบายใจแน่ อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะครับในซอยกะเทย
หรือว่าหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาผู้หญิงทั้งนั้นใช่ไหม
อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
ส่วนเจ้าของร้านบอกวิงวอนตำรวจเลยตามตัวหน่อย
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ขโมยอย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นด้วยมันจะไม่ดี อื
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบฮะทำงานเร็วใช้ได้เลย
ค่ะ ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาก่อเหตุ
แล้วก็หนีจนไปเห็นว่าโอ้โห คุณผู้ชม ดูต่อนะสองนาที
จอดรถสามล้อเครื่องอยู่ในซอยของโรงแรมแห่งหนึ่งนะแล้วเดินลงมา
เลือกกางเกงในที่ขโมยมาห้าตัวแล้วทำไงรู้ไหมฮะทำยังไงรู้ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาหรือพี่เบิร์ตคะ
เขาผมทำให้ดู สูดไปเต็มรักเลย
มปื๊ดเข้าไปเลยนะจากนั้นก็หยิบกางเกงใน
ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็ขี่สามล้อเครื่องยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังอีกเหรอคะ ไปที่ถนนโพศีเลี้ยวขวาป๊าบเข้าปั๊ม
ไปสำเร็จความไคร้ โอ้โหนี่ฮะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปห้าร้อยเมตรเองนะครับจนตำรวจตามจับเอาไว้ได้
ผู้เสียหายสองลายมาดูหน้าผู้ก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุชื่อว่านาย
พลชัยทันทีที่พลชัยเห็นหน้าผู้เสียหายปั๊บยกมือ
ขอโทษครับขอโทษครับเห็นไหมนอบน้อมมือประสาน
โค้งตัวนะฮะโอ้โห ดูคนละคนกับพฤติกรรมที่ก่อเหตุเลย
เจ้าตัวสัญญาสัญญาเลยนะว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายเดี๋ยวลองฟังดูฮะ
อยากจะขอโทษ ลูกค้าบ่กล้าเข้ามาร้านอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้าเด้อ
สัญญากับสัญญาได้จ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้อีก

แล้วใครดูแลที่บ้านนะคะ

หนูนี่รุ่นลูกเลยนะคะไม่
ไม่น่าจะเอาอะไรแบบนี้ สถานีสามารถจับกุม
นายพลชัยเนี่ยสารภาพแบบนี้บอกว่า
เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยติดคุก
เพราะขโมยกางเกงในผู้หญิงสองตัวนี่แหละ

ในร้านซักผ้าแบบนี้เลยติดคุกไปแปดเดือน

คือเมียผมป่วยมีอะไรกับผมไม่ได้

นี่คุณคุณพลชัยคุณเป็นโรคจิตอ่อนนะเนี่ย

ไม่เคยคิดทำร้ายผู้หญิงแต่คิดจะทำแค่นี้
ลองฟังเขาหน่อยฮะ ก็เจาะให้มันเป็นรูครับเราต้องการจะนอนกับแฟนแต่ว่ามันนอนไม่ได้เพราะแฟนมดลูกต่ำนี้ครับไม่ได้นอนด้วยกันมาเจ็ดแปดปีแล้วครับ ครับผมจะไม่ยอมติดคุกอีกครั้งนี้ผมถ้าผมทำอีกนะถ้าผมจับผมมาได้นี่ผมจะไปติดคุกแค่วันเดียวแล้วผมจะผูกคอตายในคุก ป่วย เอ้า
ที่ผู้ก่อเหตุบอกว่าสัญญา

เพราะว่าสัญญากับลูกสาวไว้แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจริง
เมื่อกี้ผมพลาดไปจริงคุณรัชพรไม่น่าแสดงพฤติการของคนร้าย
ให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นเลยคุณผู้ชมบอกว่าคุณนัทพงศ์ทำได้เหมือนมาก
จริงคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าถ้าคุณพี่ชอบแบบนี้เนี่ย
คุณพี่ไปซื้อกางเกงในมาเนอะแล้วก็ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำยาซักผ้า
ที่ร้านไปถามว่าร้านเขาใช้น้ำยาอะไรแล้วซักกลิ่นเดียวกันกับที่คุณพี่ไปคุย
เอาในในถังเลยค่ะกลิ่นเดียวกันเด๊ะเลยนะคะ
สัญญากับลูกสาวแล้วนะไม่เอาแล้วนะ